เรื่องของปฏิบัติการจับนักเล่นพนันกันมากันอีกแล้วไม่กลัวโควิดกันเลยนะคุณผู้ชม
แต่ที่นี่ที่บุรีรำไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าตำรวจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยเขาจะล้อมจับนักพนันไว้ได้ครบทุกคนหรือเปล่าค่ะ
โอ้ย ไม่เฉยสักคนเฮ้ยแต่นี่อารมณ์เหมือนแบบว่าซุ่มโป่งเข้าจับจริงนะ

วันบุกล้อมข้างหน้าไว้ อัลฟาทูอัลฟาทู ใช่ไหม อะไรของคุณ อันนี้คือบอกสัญญาณเลยเหรอคะ

ไม่เคยดิฉันดูแต่วหนึ่งนกเหี่ยว

เออเป็นว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีการส่งสัญญาณกันเป็นสัญญาณเป็นรหัสก็ว่ากันไป
นะแต่ที่นี่ที่นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็บุกจับนะ
ไปแบบเงียบไม่ให้เจ้าหน้าที่ไม่ให้คนที่เขาเล่นอยู่รู้ตัว
แต่ก็เหมือนจะรู้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยงัดกลยุทธ์ในการหลบมาอย่างดี
บางคนบอกมาเข้าห้องน้ำไปซุกไปซ่อนตามที่ต่างบอกหนูไม่เกี่ยวหนูแค่แวะมาเฉย
ยังไงก็ช่างเถอะค่ะไม่รอดพ้นน้ำมือของคุณพี่ตำรวจสภเฉลิมพระเกียรติและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดบุรีรัมย์ไปได้หรอกจ้า
เพราะยังไงนี่ไงหลักฐานคาตาอยู่กลางบ้านแบบนี้ โอ้รวบสิคะรวบเก็บไปให้หมด อืม
แล้วแต่ละคนนะการมาเล่นมั่วสุมกันแบบนี้ไม่ระวังกันเลย
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่อะอยู่ในระยะที่อยู่ใกล้กันด้วยอะ

ถ้าหากว่าเป็นโควิดกันมามีใครติดมานี่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนที่เป็นข่าวไง
ก่อนหน้านี้ก็ไปติดกันที่บ่อนถูกไหม นี่ก็ลักษณะเดียวกัน ใช่
เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบตัวทั้งหมดไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ตั้งข้อหาร่วมกับพวกที่หลบหนีลักลอบเล่นการพนัน
ข้อหาพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายและข้อหามั่วสุมโดยไม่มีสิ่งป้องกัน

ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกคนต้องได้รับข้อหาไม่มีการยกเว้น
หรือว่าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องถูกเพิกเฉยกับข้อหานี้นะ
ก็ต้องถูกจับเจ้าหน้าที่ก็ว่ากันไปตามระเบียบ
ใครทำผิดก็ต้องรับผิดรับโทษกันไป
จะเป็นปรับจะเป็นจำคุกก็ว่ากันไปตามความผิดที่ก่อนนะคะ
แต่เอามาให้ดูเนี่ยก็คืออยากจะเตือนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน
อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะทำมาหากินดีกว่า